ค่ะขอบคุณคุณระพีพันธ์และทีมข่าวค่ะ
ตอนนี้เชื่อว่าประชาชนคนไทยทุกคนนะคะที่เฝ้ารอคอย
ที่คนไทยรวมใจกันกว่า สองแสน คนไปร้องพร้อมกันที่ท้องสนามหลวงนะคะ
คือตอนนี้มีคลิปคลิปหนึ่งปล่อยออกมาแล้วบอกว่า
เพลงสรรเสริมพระบารมีที่ท่านมุ้ยตัดต่อเสร็จแล้ว
เรื่องนี้คุณหญิงแมงมุมบุตรสาวของหม่อมเจ้าชาตรี
เฉลิมยุคลหรือว่าท่านมุ้ยเนี่ยออกมาชี้แจงนะคะว่า
ไม่ใช่ของทีมงานนะคะเพราะว่าตอนนี้ของทีมงานที่เป็นตัวจริงเนี่ย
ยังอยู่ในขั้นตอนระหว่างการตัดต่ออยู่ค่ะ
หลังจากผู้ใช้สังคมออนไลน์ทั้ง เฟซบุ๊ก แล้วก็ไลน์
มีการแชร์คลิปวิดีโอประชาชนร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่ท้องสนามหลวง
ที่หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลหรือว่าท่านมุ้ย
ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังที่ได้รับพระราชทานพระราชานุญาต
ให้จัดทำภาพยนตร์เพลงสรรเสริมพระบารมี
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้ทำการตัดต่อเสร็จสิ้นแล้ว
เรื่องนี้หม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคลหรือว่าคุณหญิงแมงมุม
ธิดาของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลก็โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะว่า
วิดีโอกำลังอยู่ในการดำเนินการตัดต่อนะคะ
ตัวที่ออกมาไม่ใช่ของทางเราค่ะ
ล่าสุดฝ่ายประชาสัมพันธ์ของคุณหญิงแมงมุมก็ออกมาแจ้งกับผู้สื่อข่าว
เตรียมที่จะนัดแถลงข่าวในวันนี้นะคะว่า
ตอนนี้มีมิวสิกวิดีโอเพลงสรรเสริมพระบารมีออกมาหลากหลายเวอร์ชั่น
แต่ทั้งหมดทั้งมวลยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ท่านมุ้ยหรือว่าหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลและทีมพลังของแผ่นดินเป็นผู้ผลิต
เพราะฉะนั้นวันนี้บ่ายสองโมงตรง ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ร่วมรับฟังการแถลงข่าวเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นค่ะ
ส่วนทางด้าน เฟซบุ๊ก ของอาจารย์สมเถาสุจริตกุล วาทยากรในการร้องเพลงประสานเสียงครั้งประวัติศาสตร์ที่ท้องสนามหลวง ก็โพสต์ข้อความเช่นเดียวกันนะคะ
แต่เป็นข้อความเชิญชวนชาวจังหวัดนครราชสีมาให้มาร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในวันพรุ่งนี้เวลาห้าโมงเย็นที่หน้ารูปปั้นของท่านท้าวสุรนารีก็จะเป็นไปในลักษณะเดียวกันกับการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่หน้าพระบรมมหาราชวังโดยมีวงดุริยางค์สยามฟิลฮาร์โมนิกเป็นผู้บรรเลงเช่นเดียวกัน
รายแรกค่ะบอกว่าอยากให้ไปบันเลงเพลงและควบคุมการร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีซึ่งก็ได้ตอบรับในทันทีเพราะตรงกับใจที่ต้องการจัดการร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีให้ครบกันในทุกภาคประเทศไทย